ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาลุงเอี่ยมดังมาก

เพราะว่าเป็นขอทานอยู่ที่วัดไร่ขิง
ขอทานได้เงินเป็นล้านล้านเลยนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าลุงเอี่ยมใจดีก็นำเงินที่ได้
จากการไปนั่งขอทานไปบริจาคที่วัดไร่ขิง

ไปขอค่าเทอมไปขอให้ลุงเอี่ยมช่วย
เอี่ยมก็ช่วยช่วยจนตัวเองลำบากอย่างที่เห็นค่ะ
คุณผู้ชมคะลุงเอี่ยมหรือนายเอี่ยมคำพิรานนท์

แขนขาลีบลิ้นไก่สั้นพูดไม่ชัด
ต้องนั่งอยู่บนรถเข็นคนพิการแบบนี้ค่ะ
ปัจจุบันนี้ลุงเอี่ยมเนี่ยอยู่แถวหน้าวัดไร่ขิง
ที่อำเภอสัมพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ
แต่เป็นห้องเช่าห้องว่าง
ด้านหน้าเนี่ยเขาก็มีแม่ค้าอยู่หน้าบ้านของลุงเอี่ยม
แม่ค้าคนนี้ค่ะก็เปิดเผยข้อมูล
บอกว่าลุงเอี่ยมน่าสงสารมาก
ลุงเอี่ยมอยู่แบบต้องใช้คำว่าอนาถาแบบนี้เลยนะคะค่ะ
เงินทองที่เคยมีก็ไม่มีแล้ว
เพราะว่าลุงเอี่ยมไม่สามารถไปขอทานที่วัดไร่ขิงได้เหมือนเดิมแล้ว
เพราะว่ามีพระราชบัญญัติควบคุมการขอทานออกมาล่าสุดเลยนะคะ
ก็เลยมีการจัดระเบียบเรื่องของขอทาน
ก็เลยไปนั่งขอทานไม่ได้ต้องมาอยู่แบบนี้ค่ะ
คุณมะลิวัลหลีขาเป็นแม่ค้าที่อยู่ห้องแถวใกล้กัน
บอกว่าคนที่เคยไปหาลุงเอี่ยมหายไปหมดแล้ว
เพราะว่า ก่อนหน้านี้ที่เคยไปหาไปทำไมไปขอเงิน ค่ะ
ขอความช่วยเหลือ ไปขอความช่วยเหลือจากลุงค่ะไปขอค่าเทอมลูก
ไปขอเงินส่งลูกให้ไปเรียนต่อ
ลุงเอี่ยมก็ใจดีให้เงินคนอื่นเข้าไปหมดเลยนะคะ
ตอนนี้ลุงเอี่ยมก็เลยลำบาก
แต่พอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปหาลุงเอี่ยม
เอี่ยมยังอารมณ์ดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถึงแม้จะพูดไม่ค่อยได้เพราะว่าลิ้นไก่สั้นแล้วก็พิการแบบนี้นะคะ
ลุงเอี่ยมพยายามชูสองนิ้วคุณผู้ชม
พยายามชูสองนิ้วแล้วก็ให้กำลังใจผู้สื่อข่าว
ให้กำลังใจคนที่ไปเยี่ยมลุงเอี่ยมด้วย
บอกว่าขอให้มีความสุขขอให้ร่ำรวยขอให้ทำมาค้าขึ้น
ขอให้หลวงพ่อวัดไร่ขิงคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัย
ถึงแม้ว่าตัวเองจะลำบากแต่ยังให้กำลังใจคนอื่นอีกนะคะ
เรามีเสียงของลุงเอี่ยมด้วยค่ะไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ
ขอให้ ร่ำรวย ทำมาค้าขึ้น ขอ ขอให้ หลวงพ่อได้จริง คุ้มครอง ให้แคล้วปลอดภัย

ขนาดลุงเอี่ยมเองลำบากนะ

คุณมริวัลคนนี้บอกว่าเวลาลุงเอี่ยมจะเข้าห้องน้ำที
คือลุงเอี่ยมพูดเป็นคำอาจจะฟังไม่ค่อยชัด
ก็จะส่งเสียงส่งเสียงให้คนไปช่วย
ช่วยนะคือสงสารจริงๆเห็นใจลุง เอี่ยมก็เลยพยายามจะไปช่วยเหลือในเบื้องต้น ค่ะอืม
ซึ่งก็บอกว่าคือจริงแล้วมีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็ไปหาลุงเอี่ยมเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าช่วยเหลืออะไรยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต่อสาย ค่ะ
พูดคุยเพิ่มเติมแต่ว่าอยากจะให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปเห็นภาพลุงเอี่ยมในวันเก่าที่เคยไปขอทาน
แล้วก็ได้เงินเป็นล้านล้านแล้วก็ใจดีไปบริจาคกันหน่อย ครั้งนั้นลุงเอี่ยมดังมากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ค่ะ
นี่พาคุณผู้ชมมาดูภาพนะคะ นี่เป็นภาพของ นายเอี่ยมคำพิรานนท์หรือว่าก็คือลุงเอี่ยมเนี่ยแหละค่ะ
ลุงเอี่ยมเนี่ยยิ้มกว้างเลยนะในภาพนี้เพราะว่าเป็นวันที่ลุงเอี่ยมนำเงินที่เก็บสะสมได้จากการขอทานไปทำบุญถวายวัด
ถวายเป็นเงินสด เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ให้กับวัดไร่ขิง
ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ภาพนี้ถ่ายเมื่อสี่ปีก่อนนะคะ
หลังจากที่เรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
เรื่องราวชีวิตจริงยิ่งกว่านิยายของขอทานพิการในวัยชราอย่างลุงเอี่ยม
ถือว่าเป็นที่ฮือฮามาก

ขอทานเงินล้านบริจาควัด ค่ะ
เท่านั้นไม่พอนอกจากที่ลุงเอี่ยมจะให้ครั้งนี้แล้ว หนึ่งล้านบาท
ก็บริจาคปีละอีกหนึ่งล้านนะ
วัดอื่นอีกปีละแสนสองแสนทำมาตลอด
วันนั้นลุงเอี่ยมจ้างวงดนตรีลูกทุ่งดัง
คุณตั๊กกะแตนชนระดาไปแสดงเฉลิมฉลองให้ชาวบ้านได้ชมจนแน่นลานวัดด้วย
ปัจจุบันตอนนี้ลุงเอี่ยมอายุหกสิบแปดปีนะคะ
เป็นชาวตำบลปักเพลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
ลุงเอี่ยมพิการอย่างที่คุณเขมสอนรายงานไปนะคะ
เป็นโปรลิโอตั้งแต่กำเนิด

เพราะว่าพ่อแม่เสียชีวิตตั้งแต่วัยห้าขวบ
มีพี่สาวหนึ่งคนคือนางสำรานอินแหยม

พอลุงเอี่ยมอายุได้ยี่สิบปีก็ออกจากบ้าน

แล้วก็อาศัยบอกบุญขอทานหน้าพระอุโบสถ
ทำให้ลุงเอี่ยมมีเงินเก็บเป็นจำนวนมาก
ทุกปีอย่างที่เล่าไปนะคะลุงเอี่ยมจะถวายเงินให้วัดไร่ขิง

ละหนึ่งแสนบาทบ้างสองแสนบาทบ้าง

เอี่ยมยังบริจาคให้หน่วยงานให้โรงเรียน
หรือผู้ยากไร้ใครก็ตามที่มาขอความช่วยเหลือจากลุงเอี่ยม
ปีที่แล้วค่ะลุงเอี่ยมไม่ได้ขอทานในวัดไร่ขิงแล้วนะคะ
ส่วนเงินเก็บที่มีก็บริจาคไปหมดแล้ว
ทุกวันนี้ลุงเอี่ยมก็เลยแทบจะไม่เหลืออะไรติดตัวเลย
ก็อย่างที่บอกไปมีเพียงแม่ค้าร้านหมูกระทะใจดีคนนั้นนั่นแหละ
หยิบยื่นไมตรีแล้วก็ช่วยเหลือลุงเอี่ยมในยามยากลำบากแบบนี้ค่ะ